คุณนวัดล่าสุดออกมาไลฟ์สด
ยังไงบ้างคะตอนนี้ไลฟ์แบบสดประกาศลั่นกลางโซเชียล
ตั้งแต่วินาทีนี้ลาออกจากครัวคุณต๋อย นะครับ

ฝากไม่ต้องส่งข้อความแสดงอิทธิฤทธิ์เหมือนตน
เจอกันบนโซเชียลนางก็ว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งวันนี้คุณนวัดเนี่ยอย่างที่บอกว่ากลายเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยเนี่ย
หลังจากที่คุณนวัดเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่บอกว่าจะตั้งโครงการเพื่อช่วยคนไทย
แต่ปรากฏว่าก็มีชื่อคุณนวัดเกี่ยวข้อง
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยกว่าจะได้ออกมาจริง

เขาผุดโครงการนวัดเพื่อคนไทย
คนก็ไปจับผิดอีกว่าอ้าวทำไมเอามาใช้ชื่อชื่อตัวเองเป็นชื่อโครงการล่ะ
ทำไมแล้วเงินบริจาคจะไปโอนเขาที่ไหนอันนี้คือคำถาม
มาช่วยเขาหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
ล่าสุดคุณนวัดเนี่ยออกมาไลฟ์สดขนาดสวมเครื่องช่วยหายใจด้วยนะ
อัปเดตอาการป่วยว่าวันนี้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือด
แต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อีกทั้งค่าออกซิเจนในปอดก็ดีขึ้น
สำหรับเรื่องโครงการนวัดเพื่อคนไทยตอนนี้กำลังแจกอาหารอยู่
ซึ่งเงินบริจาคทุกคนบริจาคมาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าตนเนี่ยจะยังไม่เบิกเงินส่วนที่บริจาคอยากเก็บไว้ดู
และยังใช้เงินส่วนตัวตัวเองอยู่
ส่วนเรื่องเขาบอกว่าทุกอย่างเขาบอกย้ำว่าเรามีสมอง

อย่าไปถามต่อไร้สาระเสียเวลา
เหมือนเอ๊ะพี่เข้าวัดหนูว่าพี่ ทำไมคุณว่าอะไร

พี่นวัดออกมาแล้วค่อยออกมาพูดไหม

ปกตินางจะขายน้ำพริกขายครีมอะ พี่นวัดแกก็ประกาศจุดยืนนะว่า
เลิกทำรายการครัวคุณต๋อย นะครับ
เขาก็ประกาศว่าเนี่ยนับจากนี้อีกไม่กี่นาที

ผมขอหยุดบทบาทพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยเป็นต้นไป
ใครอยากจะก้มเอาเศษตังค์มันเชิญ
และไม่ต้องส่งข้อความแสดงความคิดเห็นอิทธิฤทธิ์เหนือผม

ผมไม่ซัพพอร์ตพวกคุณเด็ดขาด

ซึ่งผมเคารพคนที่ทำงานด้วยกันจึงปล่อยตัวเองให้ฟรี
เพื่อเพื่อมันอีกยาวไปหาเอาเองนะฮะ